อ่า

คุณผู้ชมครับช่วงคืนที่ผ่านมา
ตำรวจพระสมุทรเจดีครับรับแจ้งว่าพบศพ

เดี๋ยวก่อนได้ยินเสียงไอแต่ตายมาหลายวัน เออ

ดอมดูดิดอมดูโอ้โหสภาพ
นี่แหละครับตรงนี้คือตลาดสามแยก
ตะบนปากคลองบางปรากฏครับ

ไปตรวจสอบพบศพนายนกอายุห้าสิบปี

อืดแล้วนะครับเหม็นคลุ้งเลย

จะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า
วันครับใครไอวะ

อายุห้าสิบเก้าปีพี่สาวผู้ตายนะครับ
เป็นคนพบศพคนแรกให้การบอกว่า
น้องชายพักอยู่คนเดียวมีโรคประจำตัว

ล่าสุดเจอกัน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยนะก่อนเกิดเหตุนะครับ
มาหาน้องแต่ได้กลิ่นเหม็นโชยจากห้องก็งัดประตูเจอศพนะครับ
ตำรวจคาดว่าผู้ตายเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันแหละนะครับ
ทำให้นายอภิษฎนะครับอายุยี่สิบเก้าปีพนักงานโรงงานข้างห้อง
ข้องใจ ข้องใจเนื่องจากคืนวันยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
วันที่สามสิบเหรอสองวันก่อนนะสองวันก่อนนั่งเล่นเกมอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงไอไอรัวๆเลยมาจากห้องนี้แหละห้อง นี้แหละพี่ห้องนี้แหละครับ เออ
ผมเพิ่งมารู้วันนี้ครับตอนที่คนมามุงหน้าหน้าห้องผมเนี่ย
เราเพิ่งจะรู้ว่าชื่ออะไรนะก็ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อนกครับชื่อนก
รู้เพิ่งมารู้พี่นกตาย แล้วเมื่อคืนมีอะไร ใช่
ก็เมื่อคืนผมนั่งเล่นเกมอยู่ไม่รู้ว่าผมเสียงดังเกินไปหรือเปล่า
แต่เสียงกระแอมผมได้ยินเสียงกระแอม
แกมจากไหน ก็แถวนี้แหละพี่เพราะผมนั่งอยู่คนเดียวเลย
กลางคืนช่วงเที่ยงคืนไม่มีใครเดินผ่าน
พี่ไม่มีใครเดินผ่านเลย
แล้วผมได้ยินจริงอะพี่เสียงไอเนี่ย
โอ้โหตำรวจส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวศ
ญาติก็นะครับไม่ติดใจสาเหตุการตาย
เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับญาติผู้ตายครับ
ดอมถ้าเกิดเรานั่งอ่านข่าวอยู่ได้ยินเสียงไอนี่

เขานี่แหละ เขานี่แหละเขาจะไอวันละหลายหนด้วยเออ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงค่ะ